ถึงแม้ว่าคดีความของน้องชมพู่ยังไม่จบแต่บอกเลยว่า
กระแสของลุงพลเนี่ยโอ้โหยังแบบเปรี้ยงป้างอย่าง
ต่อเนื่องถึงขั้นที่มีนักปั้นมาทาบทามให้ลุงพล

นั่นน่ะสิดิฉันน่าจะตกยุคตกสมัยไปหน่อยนะ
แต่ล่าสุดนี่คุณหมอลำชื่อดังพี่จินตราภูลาภ
ทำเพลงเต่างอยขึ้นมาใหม่
เอาลุงพลมาฟิเจอร์ริ่งด้วยเอาสิ

พี่จินเนี่ยชวนลุงพลไปโชว์ตัวที่งานไหว้สาพญาเต่างอย

หกสิบสาม เขาก็จัดกันเป็นประจำทุกปีแหละ
ที่ลานพญาเต่างอยสวนสาธารณะริมน้ำพุง
ตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะ
และพี่จินพร้อมลุงพลรวมไปถึงป้าแตนก็ได้มาพบปะสื่อมวลชน
เปิดใจถึงหลายประเด็นที่ยังค้างคาใจ
ทั้งเรื่องความเหมาะสมของการมาทำงานเพลงของพี่จินและลุงพล
คนมองว่าเฮ้ยคดีหลานสาวยังไม่จบอะทำไมออกมาทำอะไรแบบนี้
ทั้งที่ถูกคนมองว่าลุงพลเด่นดังมีชื่อเสียงเพราะการเสียชีวิตของหลานสาว
รวมถึงประเด็นเรื่องผู้จัดการส่วนตัวของลุงพล
ที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าใครกันหนอจะมารับหน้าที่นี้กันแน่
ไปฟังทั้งหมดนี้กันเลยค่ะ ก็ยังเป็นกังวลอยู่แต่ก็ยังไม่เต็มร้อยครับคดีน้องชมพู่นั่นแหละครับที่ที่ยังทุกอย่างมันยังไม่คลี่คลายทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้ผม แสดงออกมาได้ได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับไม่ได้เกาะ
กระแสที่ว่าน้องเสียชีวิตแล้วลุงจะฉวยโอกาสในจังหวะนี้
ผมเองก็ยังเป็นคนเดิมที่อยากรู้ว่าใครทำกับน้อง
ผมไม่ได้ต้องการ พวกทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมาย
หนูก็ไม่ได้ไปมองถึงคดีลุงเพราะว่าคดีลุงหนูไม่ค่อยได้
ไม่ใช่เรื่องที่ไปกระทบกับคดีน้องชมพู่
ไม่มีครับผู้จัดการนั่งอยู่ด้านข้างนะครับครับ
ต้องไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้จัดการอะไรที่ไหนว่า
เพราะ
ไม่ต้องสงสัยนะว่ามันมาได้ยังไงมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ก็นั่นแหละมันเป็นกระแสสังคมอะนะคะ
ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงลุงพลหลายคนก็รู้จัก
ก็เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบลุงพลก็ติดตามผลงานกันต่อไป
ส่วนเรื่องคดีความก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ก็ต้องติดตามกันต่อไป